คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวเป็นข่าวสลดที่เกิดขึ้นคุณตา
อายุแปดสิบเจ็ดเนี่ยปั่นจักรยานไปเพื่อที่จะไปรับบัตรคิว
ในการเบิกเงินประกันรายได้ของธกส แล้วก็ถูกรถชนเนี่ยนะคะ ครับ
เพราะว่ามองไม่เห็นทำให้คุณตาเสียชีวิตเลยค่ะ
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยคนที่ขับรถ ก็ออกมาบอกแล้วนะคะ
บอกว่ามองไม่เห็นจริงแล้วก็ขออโหสิกรรมให้

อยู่ที่อำเภอลำปลายมาตรเนี่ยนะคะถูกรถกระบะเนี่ยพุ่งชนจนเสียชีวิต
ตอนนั้นคุณตาเปล่งกำลังขี่จักรยานตั้งใจจะไปรับบัตรคิวให้ทัน
เพราะว่าเขาแจกบัตรคิววันละสามร้อยคน
ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาลำปลายมาศที่บุรีรัมย์เนี่ยนะคะ
วันแรกเนี่ยคุณตาเปล่งไปแล้วแต่พลาดเพราะว่าคิวเต็ม
ทีนี้อีกวันนึงก็เลยตั้งใจจะไปเพื่อไปรับบัตรคิวให้ทัน
ปรากฏว่าถูกรถชนแล้วความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะคะ
คนที่ขับรถสองสามีภรรยาก็คือนายสุชาติภูนอกอายุ สี่สิบสาม ปี
กับภรรยาคือนางดาวลอยศรีนวรัฐอายุสี่สิบหกปี
เป็นเจ้าของรถกระบะคันที่ขับชนคุณตาเปล่งเนี่ยก็ขออโหสิกรรม
ที่ทำให้คุณตาเปล่งต้องเสียชีวิตแล้วบอกด้วยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราสองคนสองสามีภรรยาไม่ได้ตั้งใจมองไม่เห็นจริง
ปกติเนี่ยผมกับภรรยาก็จะออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดเลย
ซื้อของมาขายในหมู่บ้านทุกวัน
แล้ววันที่เกิดเหตุผมก็ขับรถมาตามปกติ
จู่เห็นจักรยานอยู่กลางถนน
ตอนนั้นมันเบรกไม่ทันแล้ว
รถกระบะผมเลยไปชนรถจักรยานของคุณตา
เอาฟังเสียงสามีภรรยาที่ขับรถชนหน่อยค่ะ
มันเป็นอุบัติเหตุครับ มันมองไม่เห็นจริงๆครับ ขอโทษลูกหลานของตาด้วยครับขอความเมตตาผมด้วยครับ อืมเนี่ยแหละค่ะก็บอกว่าอยากจะขออโหสิกรรม
ที่ทำให้คุณตาต้องเสียชีวิตนะคะ
ส่วนอีกคนนึงคือเพื่อนบ้านของคุณตานายแก้วนาสาอายุเจ็ดสิบเก้าปี
ก็บอกว่าคือตัวคุณตาเองเนี่ยตาแก้วเนี่ยนะ
ก็เป็นเป็นหนึ่งในลูกค้าธกศที่ผ่านมาเนี่ยเห็นคนแน่นธนาคาร
เป็นประจำเลยอย่างวันที่ต้องไปชำระเงิน
ระหว่างเดือนกุมภาเดือนมีนาของทุกปี
หรือว่าไปรับเงินเยียวยาต่างเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นคนเป็นลมแทบทุกครั้ง
เพราะว่าเกิดจากการเบียดเสียดกันทั้งในตัวอาคารนอกอาคาร
แล้วทีนี้ก็เลยอยากที่จะให้ทางธนาคาร
หามาตรการมามาแก้ไขปัญหามาบรรเทาความเดือดร้อน
ของเกษตรกรที่จะต้องไปใช้บริการที่ธนาคารให้ดีกว่านี้